ถึงข่าวที่ชาวไทยรัฐอย่างพวกเราภาคภูมิใจครับ

นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีท่านชื่นชมนายกัมพลวัชรพลครับ
ที่ท่านมีคุณอุปการณ์ต่อการศึกษาชาติก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
และมูลนิธิไทยรัฐสร้างชื่อเสียงขจรขจายไปไกลระดับโลกครับ
ในงานสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง
ครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่โรงแรมนภาลัยจังหวัดอุดรธานี
มีนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
แล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก
รวมถึงนายมานิตสุขสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐครับ
ช่วงหนึ่งของการสัมมนานายมานิตได้กล่าวถึงนายกัมพลวัชรพล
ก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาและเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐผู้ล่วงลับ

ว่าทำเพื่อชุมชนในพื้นที่ชนบทห่างไกลความเจริญ
หวังลดความเหลื่อมล้ำของสังคม

ท่านรองนายกรัฐมนตรีมองว่าการจัดสัมมนาครั้งนี้
ทำให้ภาครัฐนะครับซึ่งรับผิดชอบในการจัดการศึกษาของชาติ
ได้มีโอกาสพบกับภาคเอกชนคือมูลนิธิไทยรัฐ
ซึ่งเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล
ให้การจัดการศึกษาของชาติดำเนินไปอย่างดีและได้ผล
นับเป็นตัวอย่างความร่วมมือการพัฒนาการศึกษาของชาติ
ท่านรองนายกอยากจะเรียกใช้คำนี้บอกว่า
รัฐประชาศึกษาสมาสัยนะครับ
ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในด้านการศึกษาครับ

ท่านยังชื่นชมนายกัมพลที่มีคุณอุปการณ์ต่อการศึกษาชาติ
โดยก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาและมูลนิธิไทยรัฐ
จนสร้างชื่อเสียงเกียรติคุณกระจรกระจายไปไกลถึงระดับโลก

ได้ประกาศให้นายกัมพล
เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
นี่คือความภูมิใจของพวกเราชาวไทยรัฐครับ